คนถามถึงผลคะแนนเมื่อวานนี้

บัดดี นะครับบัดดี เออ

คือคะแนนอาจจะมีขยับเล็กน้อย
แต่ไม่ได้ทำให้ผลการนับ

ณวันที่สิบสี่พฤษภาคมนั้นเปลี่ยนแปลงครับ

อย่างเขตเลือกตั้งที่หนึ่งหน่วยเลือกตั้งที่สาม
แขวงบ้านบาดนะครับเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย
ที่พบว่ามีคะแนนเขย่งสามสิบเจ็ดคะแนน
หลังจากใช้เวลานับคะแนนหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที
ผลนับคะแนนใหม่ปรากฏว่าทุกคะแนนนะครับ
คะแนนลดลงหมดเช่นก้าวไกลลดไปสิบเก้าคะแนน
จากเดิมสองร้อยสามสิบคะแนนนับใหม่ได้สองร้อยสิบ
เพื่อไทยเดิมได้เจ็ดสิบแปดคะแนนนับใหม่ได้เจ็ดสิบสามคะแนน
แต่ไม่มีผลต่อการนะครับเปลี่ยนเก้าอี้สอสออะไรก็ยังเป็นคนเดิมนะ
นายพงจักรินถาวรพงศ์ท่านภูมิในการเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย
ก็ออกมาชี้แจงถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับ
คือน่าจะเกิดจากการขีดคะแนนซ้ำนะครับ
หลังจากการขานคะแนนซึ่งเอาล่ะเอาล่ะนะครับก็เอาไปแก้ไขแล้วกันนะครับ
ส่วนหน่วยเลือกตั้งที่ สิบห้า แขวงคลองกลุ่มเขตบึงกลุ่มนับคะแนนใหม่
ได้จำนวนเสียงเท่าผู้ที่มาใช้สิทธิ ห้าร้อยห้าสิบเก้า คน
คะแนนที่หายไปหนึ่งคะแนนคือคะแนนของผู้สมัครพรรคเพื่อไทยครับ
ซึ่งก็ไม่ได้ทำให้ผลการเลือกตั้งเปลี่ยนแปลงนะครับ
เพราะว่าผู้สมัครพักเก้าไกลคือนายวิทยาวัฒน์ติชะวานิสนะครับ
ก็ยังมีคะแนนนำมาเป็นอันดับหนึ่งครับ
ไปดูที่ลบบุรีบ้างกรกตสั่งนับคะแนนใหม่แปดหน่วยด้วยกันครับ
แบ่งเขตหนึ่งหน่วยแล้วก็บัญชีรายชื่อเจ็ดหน่วย

คะแนนบัญชีรายชื่อขาดไปสิบสามคะแนน
นับใหม่คะแนนก็กระจายกันไปนะครับ
โดยพักเก้าไกลแล้วก็พักเพื่อไทย
ส่วนจังหวัดอื่นนะครับก็ได้ผลคะแนนคล้ายกันแบบนี้ก็คือ
เพิ่มลดกันไม่เกินสามคะแนนส่วนใหญ่จะผิดพลาดประมาณหนึ่งคะแนนครับ
กรกตคาดว่าจะสามารถประกาศผลเลือกตั้งได้ในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้
และจะประกาศครบ ห้าร้อย คนได้ภายในเดือนมิถุนายนครับ
คุณผู้ชมครับทั้งนี้ตามแผนการทำงานของกรกตต้องการที่จะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จก่อน
ที่นายฉัดชัยจันพรายศรีกรกตท่านหนึ่งจะพ้นจากตำแหน่ง
ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเนื่องจากท่านมีอายุครบ เจ็ดสิบ ปีครับ